ชูวิทย์ตีแสกหน้า
บริเวณนี้ที่เรียกว่าตลาดใหม่ดอนเมืองถนนเชิดวุฒากาศ
ท่านจะเห็นได้ว่ามีอาคารพาณิชย์โดยรอบ
ซึ่งเป็นแหล่งซื้อขายครีม ฟอกขาวสบู่
หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเครื่องสำอาง
ไม่ว่าท่านจะสั่งผลิตสั่งซื้อ
มีผลิตสติ๊กเกอร์มีห่อบรรจุ
ผลิตภัณฑ์ ซื้อปลีก ซื้อส่ง
วันนี้ตำรวจนำโดยพลตำรวจเอกวีรชัยทรงเมตตา
พลตำรวจตรีนราเดชกลมทุกสิ่ง
ส่วนที่กำลังทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ นาย ตรวจเข้มในบริเวณนี้
นี่เป็นแผนผังนะที่ใช้ในการตรวจค้นทั้งหมดเนี่ยนะสิบสองจุดด้วยกัน
ที่ผมอยู่นะขณะนี้ก็มีร้านค้าจำนวนมากปิดให้บริการ
จะพบว่าจะมีพนักงานประชาชนที่รอมาซื้อของ
รวมทั้งที่เป็นพนักงานที่จะมาทำงาน
ซึ่งรอร้านค้าต่างร้านลวงต่างก็ปิดนะฮะ
ถ้าท่านอยากจะซื้อของจุดนี้เป็นจุดศูนย์กลางการซื้อขายเครื่องสำอางครีมต่างๆแน่นอนครับ
มีทั้งที่ถูกต้องและที่ผิด

คนที่ผิดก็ต้องจับกลุ่มคนที่ถูกก็ต้องสนับสนุนเขา
เดี๋ยวผมจะลองพาไปดูบรรยากาศโดยรอบ
และเข้าไปดูโรงงานที่ว่าที่ตำรวจเขาว่าเป็น สิบสองจุดหนึ่ง ใน สิบสอง จุดนี้มีสภาพเป็นอย่างไรครับ

ซึ่งในบริเวณนี้ เป็นบริเวณที่เดี๋ยวจะได้เห็นนะว่าภายในเป็นยังไงครับ
ไม่มีมาตรฐานนะฮะ
มีลักษณะแบบนี้ไม่มีแม้กระทั่งเครื่องหมายเครื่อง ไม่มีระบุสารประกอบอะไรต่างๆ
ใส่ชุดกราว ต้องมีประตูสองชั้น เพราะว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันคือเป็นสิ่งที่สามารถเพาะเชื้อได้ อย่างนี้ไม่ได้มาตรฐานเลย
แล้วเราเอาไปถ้ามันสกปรกช้อนสกปรกเนี่ยเราไปใช้ในหน้าเราก็ติดเชื้อโรคนะครับ
แล้วก็ถ้าเป็นสารถ้าเป็นอาหารเนี่ยเอาไปให้คนอื่นทานมันก็เพาะเชื้อโรคในร่างกาย
อย่างนี้ บริเวณที่ผสมอยู่ที่ไหนครับท่าน
ครับนี่แหละครับ นี่แหละครับนี่แหละ นี่ครับ นี่ไม่ได้ห้องปลอดเชื้อมันตึกแถวอาคารพาณิชย์
ไม่มีประตูสองชั้นไม่มีการป้องกันฝุ่นละอองซึ่งอาจจะผสมประสานเข้าไปแล้วคนที่เอาไปใช้นี่ก็อาจจะ หน้าเป็น
ครับก็คือถ้ามันเป็นสิ่งที่มัน ไม่สำคัญเขาคงไม่ออกกฎหมายมามามาควบคุมนะครับในเรื่องสารประกอบต่างๆที่เป็นยาเหล่านี้มันมันมีความละเอียดอ่อน
นะครับแล้วก็มันเป็นการตายผ่อนส่งนะฮะมันเป็นภัยมืดว่าง่ายเถอะนะครับ
นี่ท่านดูสิครับนี่อะไรเนี่ยน้ำยาอย่างนี้เลยนะ
ตั้งต้นนะครับเป็น extract พวก น้ำยาเข้มสารสกัดเข้มข้น
ใช่ติดได้แน่นอนครับเพราะว่าวางไว้อย่างนี้เลยเนี่ย
มันเหมือนกับเป็นอาคารไม่ใช่โรงงานที่มีมาตรฐานนะดูฮะ

โอ้นี่เป็นพวก สลากสลากซึ่งไม่ตรง
อันนี้มันเหมือนโรงงานย่อมเลยนะครับท่าน
แล้วก็พบวัสดุอะไรไม่ได้มาตรฐานเต็มไปหมดเลย

ลักษณะก็คือใช้สติ๊กเกอร์

สติ๊กเกอร์ง่ายเลยครับ
ซึ่งอาจจะผลิตจะเอาก็แค่ติดลงไป

ซึ่งเป็นลักษณะของครีมราคาถูก
แล้วก็คุณภาพก็จะผลิตอยู่ในอาคาร
พาณิชย์ตึกแถวนะฮะที่ไม่ได้มาตรฐาน ไม่มีประตูสองชั้น ไม่มีห้องปลอดเชื้อ
ไม่มีถุงมือไม่มีเสื้อซึ่งอาจจะมีฝุ่นละอองต่างเนี่ย
ตกเข้าไปนะฮะส่วนสารก็อาจจะเป็นสารซึ่งไม่ได้รับการอนุญาตให้นำเข้าหรืออย่างไร นะฮะ
แล้วผมก็อยากจะขายนะฮะเป็นยี่ห้อผมยี่ห้อครีมชูวิทย์แล้วกันนะฮะ
ผมก็ไปสั่งทำสติ๊กเกอร์อยู่ข้างหน้านะแล้วก็ติดเข้าไปอย่างเงี้ย
นี่ อะได้แล้วนะฮะเนี่ย ติดนี่ นี่ฮะก็เอาไปขายได้แล้ว นะฮะ
ซึ่งค่อนข้างที่จะอันตรายนะฮะแบบนี้
นี่
นี่คือกระบวนการผลิตของครีมในราคาถูก ซึ่งแน่นอนครับ
ไม่คุ้มค่ากับการที่เราเอามาใช้ในบริเวณหน้า สุภาพสตรีผู้หญิงที่อยากจะหน้าสวย
ถ้าหากมาดูที่แหล่งผลิตแล้วจะตกใจนะครับ
ด้านหลังผมนี่ก็เป็นห้องในอาคารพาณิชย์เล็ก
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สติ๊กเกอร์นี่ ลอกง่ายง่ายเลยฮะ ยี่ห้อใหม่อยากจะได้ยี่ห้ออะไร นะฮะ
เอาติดได้เลยนะก็ผลิตอันนี้มาแล้วก็ติดลงไป นะฮะ
สมมุติแล้วกันว่าผมอยากจะผลิตอีกยี่ห้อหนึ่งนะผมก็เพียงแต่ตัดตัวนี้ นะ นะ แล้วผมก็เอาสติกเกอร์ของอันนี้
เสร็จแล้วอะ ผมได้ยี่ห้อใหม่แล้ว นะฮะ แต่เนื้อครีมก็ยังของเดิมนะฮะ เพราะว่าอยากจะใส่อะไรเนี่ย
แค่ติดสติ๊กเกอร์ออกเท่านั้นแหละครับ
นี่ดูสิครับ ที่เขาบอกครีมชั่งกิโลนี่สงสัยจะจริงอะ ครีมครับ อยู่ในถุงที่ไม่ได้มาตรฐาน นะฮะ
เกตนี่รอบรรจุ นะฮะ
กันแดดนะฮะกล่อง อันนี้เป็นกล่อง บรรจุแล้วก็อันนี้
ใช้ช่างกิโลฮะ บรรจุกันตรงนี้เลยนะครับ นี่นี่
เป็นลักษณะของการผสมเลยแล้วก็ชั่งแล้วทำ
สติ๊กเกอร์ด้วยครับ เป็นของพี่ค่ะเป็นร้านของพี่แต่พี่ทำโดยแบบ
เราก็ไม่รู้เท่าถึงการอะนะบอกจริงว่าแต่ไม่รู้เท่าถึงการ
ที่ว่าเออเห็นทั่วไป เราก็มีลูกค้าทั่วไปทั้งข้างนอก
แต่ข้างในในนี้ ท่านผู้ชมครับจะเห็นสภาพของครีมที่บรรจุ
พร้อมที่จะไปจำหน่ายอยู่เต็มบริเวณพร้อมกับถุงจึงเป็นครีมแป้ง
หรือว่าไม่มีป้ายเต็มไปหมดฮะ ก็จะเห็นได้นะฮะว่ามาบรรจุมาตรฐานเนี่ย
มันไม่มีเลย การที่จะเอาไปใช้ย่อมเป็นอันตราย
ตรงนี้เป็นบริเวณที่ออยปลอมโดยทั้งสิ้นนะฮะ
ใช้ออยปลอมฮะ คือติดออยจริง แต่ว่าเมื่อไปดูแล้วไม่มีตามนี้
นี่กล้านะกล้าทำมากนะ
ซึ่งว่าว่าเอาไปจำหน่ายทั่วประเทศนะ Make in อะไรนะ Make in Korea Make in
เกาหลีที่ไหนได้เมคอินเหล่าเต้งทั้งนั้นผลิตอยู่ชั้นบนนี้เอง
อาคารที่ท่านวีรชัยกับตำรวจทั้งหมดที่เข้ามาตรวจนะ
ปัจจุบันนี้เป็นอาคารสูงประมาณสามชั้น ซึ่งอยู่ในบริเวณตลาดใหม่ดอนเมือง
ในแต่ละชั้นก็จะเห็นนะชั้นล่างเป็นที่ขายผลิตภัณฑ์มีคนมาติดต่อนะ
แต่พอชั้นสองชั้นสามเท่านั้นผิดรูปแล้วครับตกใจ
เพราะในแต่ละชั้นที่ตรวจพบนั้นเหมือนโรงงานย่อมที่ไม่ได้มาตรฐาน
มีของครีมต่างกองไว้กล่องบรรจุพันกองละเกะละกะ นะฮะ
และของเนี่ยทั้งหลายก็ไม่ใช่มีออยหรือการใช้ออยก็เป็นการใช้ออยปลอม
มีโทษแน่นอนครับบางครั้งก็ติดไว้ว่าทำจากเกาหลีแต่ที่ไหนได้ก็ผลิตในห้องนี่แหละ
ดังนั้นสภาพต่างเนี่ยท่านผู้ชมก็คงจะเห็นด้วยสายตาแล้วนะฮะว่า
ไม่ได้มาตรฐานเป็นอันตราย และ ผู้ที่ใช้นั้น ก็ไม่สามารถจะมีใครรับผิดชอบได้
เพราะว่ามันไม่มีตัวตนจริง เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ
เอาอยากจะติดต่อทำอะไร จะเอาครีมใช่ไหมจะเอาครีมยี่ห้ออะไร
อยากจะใช้ครีมขาวครีมผสมครีมหน้าอกโตครีมทำให้ขาเล็ก
ผมมีทุกสารพัดครีม อยากจะได้อะไร อยากจะได้ยี่ห้ออะไร อยากจะผลิตที่ไหน
เดี๋ยวผมจดออเดอร์ไว้ สติ๊กเกอร์ผมมีนะบรรจุภัณฑ์ผมพร้อม
อยากจะเอาอันแบบไหน เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
เนี่ย เอาอันนี้ไหม สดสดร้อนๆ เพิ่งมาจากโรงงาน
ดูซะก่อนผสมให้ นะแล้วก็ใส่บรรจุภัณฑ์
นะนี่นะฮะส่วนสติ๊กเกอร์อยู่ที่นี่แล้ว ปลอม อย. เดี๋ยวผมปลอมให้
เอาออยเก๊มาใส่ ไม่มีใครมาตรวจหรอก
นี่คือสิ่งที่ปรากฏขึ้นณอาคารพาณิชย์แห่งนี้ครับ
จากการตรวจค้นของพลตำรวจเอก วีรชัยทรงเมตตาและพลตำรวจตรีนราเดช
กรมทุกสิ่ง ทั้งสองท่านนี้ได้สนธิกำลังมาวันนี้ถึงสองร้อยกว่าคน
พร้อมกับเจ้าหน้าที่จากสำนักงานอาหารและยา เข้าตรวจค้นสถานที่นี้
พบ สิ่งผิดกฎหมายไม่ว่าตั้งโรงงานโดยไม่ได้ ขออนุญาต
ตั้งส่วนผสมนะของที่ไม่ได้มาตรฐานใช้อย.ปลอมนะฮะใช้อย.ที่ไม่ตรงกับ ความจริง
เดี๋ยวดูกันต่อครับและก็เตือนไว้นะครับ ว่าไปซื้อครีมหรือซื้ออะไรท่านสุภาพสตรีก็
ใช้ความระมัดระวังนะครับ อย่าไปเชื่อง่ายๆนะอย่าเอาหน้าหรืออย่าเอาตัวเองเป็นสนามทดลองนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะเหมือนกับแบบนี้ฮะเห็นแล้วมันสยอง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า
โอ้โห ตรงนี้คือส่วนผสมที่ผมบอกแล้วครับ

ลูเบอร์รี่ สารสกัดขมิ้น มะเขือเทศ สกัดส้ม ทานตะวันนะฮะ
หรือจะเอาแบบนี้นะฮะหรือจะเอาแบบนี้
มีครบหมดนะไม่ว่าอยากจะได้สารอะไร
แต่สารที่ว่านี้จะเป็นจริงหรือเปล่าหรือไม่จริงอย่างไรไม่มีใครทราบ
เพราะมันเป็นสารเคมีนะไม่มีวัสดุที่จะติดบอกว่า
มีส่วนประกอบอะไรนะฮะ นี่ สารสกัดแอปเปิล
เสร็จแล้วผมก็เอาถังเนี่ยแหละครับนะฮะแล้วก็เอานี่ผสมเข้าไปเทเข้าไป
แล้วก็คนคนคนแล้วก็เอามาบรรจุใส่หลอดใส่ตลับเอาไปขายเป็น ปลีก
น่ากลัวครับ จะเห็นได้ว่าสภาพมีทั้งกล่องบรรจุภัณฑ์
มีทั้งเครื่องพิมพ์นะขนาดใหญ่ซึ่งนอกจากผลิตพิมพ์ให้ตัวเองแล้ว
ก็ยังรับจ้างพิมพ์ให้คนอื่นด้วยแหมไม่ธรรมดาจริงๆนะ
เครื่องมีเยอะแยะไปหมดนะสีต่างแสดงว่ากิจการรุ่งเรืองมากนะครับ
ถือว่าเป็นแหล่งผลิตที่ที่นี่ไม่มีการจดตั้งบริษัท ไม่มีการขออนุญาตใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ถือว่าผิดกฎหมายในทุกอย่างนะครับ รวมถึงเราเจอผลิตภัณฑ์ที่สำเร็จแล้วเนี่ยนะครับ
เขาท้าพิสูจน์ได้ก็ว่าเห็นผลภายในหนึ่งวัน อันนี้โฆษณาเกินจริงครับ
และในส่วนเรื่องอื่นเดี๋ยวต้องตรวจสอบกันต่อนะครับ
ถ้าท่านเจอผู้มีอิทธิพลในบริเวณนี้เนี่ยอย่างเช่นเมื่อวานนี้เนี่ย
แล้วก็บอกว่าเขาไม่ยอมให้ความร่วมมือให้ท่านออกไปแล้วอย่างนี้ท่านจะทำยังไงครับ
ครับก็ทราบจากเจ้าที่อย.เหมือนกันนะครับว่าก่อนหน้านี้อย.เคยเข้ามา
เสร็จแล้วพอเข้ามาปุ๊บออยก็ถูกขังอยู่ในนั้นนะครับ
จนกระทั่งต้องมีการเจรจากันนะครับ ในการมาปฏิบัติการของตำรวจนั้น
ถือว่าการบังคับใช้กฎหมายต้องบังคับใช้ได้ทั่วประเทศทุกแห่ง ทุกบ้านทุกที่
ถ้ามีหมายมาและถ้ามีใครมาต่อต้านมาขัดขวางเราจะดำเนินคดี
ฐานขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับ ซึ่งโทษจำคุก สอง ปีนะครับ
เมื่อมีเหตุอะไรขึ้นเราจะบังคับใช้กฎหมายครับ แล้วก็ขอเรียนนะครับว่า
เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าเมื่อวานนี้ท่านพลตำรวจตรีนราเดชกลมทุกสิ่ง
และสามารถจับกุมได้ หนึ่งร้อยเจ็ด ราย อันนี้ผมถือว่าประสบความสำเร็จ
และผมถือว่าไม่มีอิทธิพลอยู่เหนือกฎหมายไม่มีกฎหมู่อยู่เหนือกฎหมาย
และผู้กระทำผิดกฎหมายจะอยู่เหนือกฎหมายไม่ได้โดยเด็ดขาดครับ
ท่านผู้ชมครับ ในขณะนี้ผมเดินอยู่ที่ตลาดใหม่ดอนเมือง
ซึ่งแน่นอนครับมีชาวบ้านร้านค้าอาคารพาณิชย์ในบริเวณนี้มากมาย
ผมก็เดินถามแต่ชาวบ้านเขาก็บอกเขาไม่รู้เขาไม่อยากยุ่ง
ตอนนี้ตำรวจยังอยู่นะฮะ มาก็ต้องมากันหลายร้อยฮะเพราะว่า
ถ้าออยคือเจ้าหน้าที่ของสำนักงานอาหารและยามาเพียงลำพัง
ก็อาจจะไม่ค่อยปลอดภัยก็ต้องมีนำกำลังมานะฮะ
แล้วก็ในบริเวณนี้ก็ยังมี ร้านค้าเดี๋ยวลองดูร้านนี้ได้ไหมฮะ
ร้านห้าห้ารับผลิตครีมโรงงานทุกประเภท
ก็ปกติ อะค่ะ ธุรกิจดีค่ะ เพราะเราขายสินค้าถูกกฎหมายตามอย. ธุรกิจ ดีไหม
ค่ะ อย่างเดียว อย่างเดียวเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเป็นโรงงานที่มี จี เอ็ม พี
เราทราบไหมว่าอยู่ข้างเนี่ยไม่ห่างไปมีอาคาร
ที่ทำเป็นโรงงานผสมครีมที่เขาบอกเมื่อกี้ตำรวจไปดูว่าผิดกฎหมาย
อย. ปลอมอะ ก็คือบางก็บางร้านนะคะ
คุณชูวิทย์เรียนกันตรงว่าเขาก็แบบเป็นปลายทางอะค่ะ
โรงงานส่งมาแล้วก็มีลูกค้ามาซื้อไป
สินค้าบางตัวเนี่ยก็มีทั้งแบบมีทั้งถูกต้องแล้วก็ไม่ถูกต้อง
ตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องดูเจตนาของแม่ค้าแล้วก็ลูกค้าด้วย
ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวเลยทั้งคอน sumer แล้วก็สินค้าลง ต้องนี่มันจะขายได้ราคากำไรมากขึ้นหรือครับ คือเราไม่ได้เน้นตรงนั้นนะคะเราเน้นแค่ว่าเรานโยบายของเราเนี่ยที่เราทำสินค้าเนี่ยเราเน้นว่า

เราจะไม่ทำให้มันเป็นจุดดำ ร้านชื่อชื่อร้านห้าห้าค่ะ ชื่อร้านอะไรเนี่ย ร้านห้าห้านะฮะเขารับประกันนะ
เจ้าของร้านเขาบอกว่าของเขามีคุณภาพแล้วก็ได้รับออยมีเลขจดแจ้งทุกอย่างก็

เพราะว่าคนที่เขาทำถูกต้องสุจริตถูกต้องตามกฎหมายก็ต้องสนับสนุนเขาครับ
แต่เนื่องจากอยู่ในบริเวณนี้พอตำรวจมาเยอะแล้วก็มาตรวจมีผลกระทบใดไหมเดี๋ยวผมต้องถามเจ้าของร้านเขาดู

ก็ถามว่ามีผลกระทบไหมมีผลต่อยอดขายอะค่ะ

สื่อมีการแพร่ภาพแล้วก็มีข่าวออกไป
เราเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นจุดดำเหมือนกับเขาหมดเราเป็นจุดขาวได้
เราก็เจตนาของเราเราขายสินค้าที่มันถูกต้องตามกฎหมาย
ในขณะที่ร้านอื่นเนี่ยเราก็ไม่รู้นโยบายหรือว่าในสิ่งที่เขาทำ
จะมาตรวจเราก็พร้อมที่จะตรวจถ้าเราทุกอย่างถูก
ตั้งแต่วันแรกเลยค่ะเป็นร้านแรกที่ตำรวจลงตรวจเลยค่ะ

เรามองภาพสองด้านนะครับคนที่ดีก็มีคนที่ผิดก็ต้องจับกลุ่มไป